บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นของพี่บุโกะงานก็รุ่งรักก็เลิศนะคะ
งานตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่า ธุรกิจเอเจนซี่ศัลยกรรมของเขาเนี่ย
ไม่ได้แข่งกับใครเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้เขาก็อยากจะทำเพิ่ม
แต่ยังไม่มีเวลามากพอคือเขาทำงานเยอะมากไงคุณ
ใช่ค่ะและขอขยับมาถามเรื่องหัวใจกันต่อเลยนะคะ
พี่บุโกะบอกกับบันเทิงไทยรัฐแบบตรงไม่มีแอปว่ามีแฟนแล้วนะคะ
เป็นคนไทยไม่ใช่คนเกาหลีแต่ยังไม่ขอเปิดตัว
ก่อนจะปิดท้ายเรื่องความเชื่อตามสไตล์แบบสายมูตัวจริง
ซึ่งดีเจอารมณ์ดีเขาจัดเต็มมากกับเรื่องเครื่องลางของขังข้อมือปี่เสีย
ซึ่งเขาเชื่อว่าพาโกยเงินมากมายเลยทีเดียวค่ะ
บุ๊คโกะเป็นคนที่ชอบมูเป็นลูกสาวแม่มดดำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเวลาเดินทางไปทำบุญที่ไหน
ก็จะได้มีเขาเรียกว่าของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าแบบว่าสิ่งมงคลติดตัวมา
เราไปหมดใครว่าดีเราก็ไปหมด
และปี่เซียะเนี่ยเขาก็จะมีมีคุณสมบัติอย่างที่บอกว่าเขาก็ช่วยเก็บเงินเก็บทอง
เราก็เลยเชื่อว่าอ๋อถ้ามีติดตัวเอาไว้นอกจากเราขยันทำงานแล้ว
เราก็อาจจะแบบว่าไม่มือเติบจับจ่ายใช้สอยก็จะมีปี่เซียะมาคอยเตือนใจ

ก็ยังยอมรับว่าเรามีคนที่คุยแล้วเรามีคนที่รู้ใจ
แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราแค่ยังไม่สะดวกที่จะเปิดตัวเท่านั้นเอง
เพราะทุกวันนี้บุโกะไม่ได้ปิดเลยนะก็ไปไหนมาไหนปกติ
แต่แค่เรามาในกับกลุ่มเพื่อนหลายคนเท่านั้นเองเป็นคนไทยค่ะ
คุยกันรู้เรื่องมากกว่าค่ะ เคยลองเออเกาหลีแล้วค่ะ
รู้สึกว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็เลยว่าเบรกก่อนดีกว่าอย่างเงี้ย
เป็นว่าตอนนี้สถานะหัวใจของพี่บุโกะไม่ว่างแล้วนะคะ
หนุ่มผู้โชคดีคนนั้นก็เป็นคนไทยด้วยนะ
ส่วนธุรกิจของพี่บุโกะเนี่ยตอนนี้ก็กำลังไปได้สวยเลย
งานพิธีกรก็มีเพียบเลยจะไม่พูดว่าเป็นช่วงขาขึ้นก็ไม่ได้เลยนะคุณนะ
ใช่แต่ด้วยความว่าคนเห็นไปเกาหลีบ่อยไง
ก็เลยคิดว่าจะได้หนุ่มเกาหลีกลับมาหรือเปล่า